ดูเลย
รถกระบะด้วยนะคะรถมอเตอร์ไซค์ด้วย
มันเป็นบุรกิจเทอดกัวร์
มันเป็นธุรกิจ
ครอบครัว เริ่มเริ่มมาจากอะไรอะคะพี่ ก็พ่อ

พ่อเป็นคนสร้างถังใบนี้ขึ้นมา
แล้วเราก็เลยอยากอนุรักษ์เอาไว้

พ่อพวกพ่อก็ใช้รถใหญ่

เกิดเกิด อันนี้เกิดนามสกุล

มันไออาชีพนี้มันไม่ได้ว่า

จะเอาอะไรมา save สลิงแล้วก็ไม่มี
เราใช้ชีวิตกับการแสดง

แต่เศรษฐกิจ อาชีพของผมมันไม่มีอะไรแน่นอน ไม่มีอะไรแน่นอน งานใหญ่
งานเยอะ แต่เขาไม่ดูก็มี
อย่างไรบ้างอะคะ ที่เราส่วนเราคนไม่ค่อย มันมันชินแล้วครับ

ไม่มีอะไรแน่นอน
แล้วทำไมพี่ เวลาพี่ขับขึ้นไปข้างบนเนี่ยที่พี่ปล่อยมือเนี่ยทำไมพี่ถึงกล้าปล่อยมือ ก็ขี่ขึ้นมาธรรมดา
เสียวตื่นเต้นให้คนดูด้วย ขี่ขึ้นไป

ไปไม่มีอะไร คนดูก็เราต้องหาอะไรชวน
ใหม่ให้คนดู ทำมาหมดแล้วหยุดตอนนี้แค่
นี่ก็อิ่มตัวแล้ว ก็คือทำต่อไปเรื่อย ๆ แล้วถ้าเกิดหมดจากรุ่นพี่นี้ยังจะมีรุ่นอื่นต่อไหมอะคะพี่ ใช่ครับ เอาแน่นอนไม่ได้ครับ ถ้าเกิดไม่มีต่อก็คือต้องลงอย่างเงี้ยเหรอคะ แล้วไหมอะคะ ถูกต้องครับ หางใหญ่มีอยู่เหลืออยู่จากรวมผมด้วยเป็นสามคณะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ

สวัสดีครับ